สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ประเทศไทยเราจะพยายามแก้ปัญหาเรื่องระบบราชการ
พยายามปฏิรูประบบราชการแค่ไหนก็ตามเถอะ
ประเทศไทยพยายามจะให้ระบบราชการบูรณาการ ทำงานร่วมกันไม่ใช่ต่างคนต่างทำ
เราพยายามกันมานานแล้ว แต่ว่าเอาเข้าจริงๆไม่ไปถึงไหนครับ
อย่างเรื่องของการบริหารจัดการน้ำหรือการแก้ปัญหาน้ำท่วม
เมื่อ สี่ห้า ปีก่อน รัฐบาลราชการ ได้มีแนวคิดที่จะรวบรวมเอางานในการแก้ปัญหาน้ำท่วม
จากหลายองค์กรหลายหน่วยงานหลายกระทรวงยี่สิบกว่าองค์กร ยี่สิบกว่าหน่วยงาน
ให้มาอยู่ทำงานประสานกันเป็นหนึ่งเดียวกัน

ชื่อว่าสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติขึ้นมา
ผู้บริหารสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติเนี่ย

ระดับสี่สิบเอ็ดคือระดับกระทรวงเป็นผู้ใหญ่ในกระทรวง
พอตั้งขึ้นมาแล้วเนี่ยเขาเอาข้าราชการอธิบดีกรมชลประทานในสมัยนั้น
ชื่อดรสมเกียรติประจำวง
มาเป็นเลขาธิการสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติครั้งแรก
ผมเคยสัมภาษณ์พูดคุยกับดรสมเกียรติประจำวง
ท่านอธิบายให้ฟังว่า
จากนี้ไปเนี่ยถ้าเกิดปัญหาน้ำท่วม

ทุกหน่วยงานที่มีหน้าที่เกี่ยวข้องกับปัญหาน้ำท่วม

ภายใต้สำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาตินี่แหละ
ก็เรียกว่าสั่งการทำงานร่วมกัน
ปัญหามันจะได้ไม่ไม่มีปัญหา
ผมฟังแล้วผมก็เออ สบายใจ
ว่าจากนี้ไปการแก้ปัญหาน้ำท่วม
มันจะไม่เป็นเหมือนในอดีตแล้ว

อันนี้ก็ถือว่าเป็นข่าวดีครับ

นึกถึงภาพของการทำงานร่วมกัน
แต่ว่า พอเกิดน้ำท่วมคราวนี้ขึ้นมา
เอ้า มันก็ไม่ได้เป็นไปอย่างที่
ดรสมเกียรติประจำวงอธิบายให้ผมฟังนี่ครับ
มันยังเป็นลักษณะต่างคนต่างทำอยู่นี่ครับ
มันยังเป็นลักษณะไม่ได้บูรณาการร่วมกันเป็นหนึ่งเดียวนี่ครับ
เหมือนเดิมฮะ ไอ้ที่อุ่นใจขึ้นมาใจมันก็แป้ว
การทำงานประสานงานร่วมกันยังไม่เกิดและก็เกิดไม่สมบูรณ์
ผมหยิบยกเอาเรื่องนี้ มาเป็นจุดเล็กที่จะเป็นตัวอย่าง
เรื่องน้ำท่วมรังสิตกับปทุมธานี อันนี้จะเป็นตัวอย่างให้เห็นว่าขาดการประสานงาน
ปีนี้เนี่ยน้ำท่วมภาคตะวันออกเยอะมากท่านก็รู้
หลายจังหวัดในภาคตะวันออกน้ำท่วม
วิธีการบริหารจัดการที่จะให้ในภาคตะวันออกน้ำลดลง
เขาก็ตกลงกันว่าเขาเขาจะผันน้ำ จากภาคตะวันออก
ดึงน้ำลงมา ในคลอง รังสิต เพื่อให้ไหลออกสู่แม่น้ำเจ้าพระยา
เพื่อให้จังหวัดในภาคตะวันออกน้ำลดระดับลง
ก็เริ่มสิครับเอาสิครับก็ดื่มน้ำลง คลองรังสิต
โดยที่ผู้ว่าราชการจังหวัดปฐุมธานี
และผู้บริหารอบจงอบจ ของปทุม
ไม่รู้เรื่อง ไม่รู้เรื่องผู้ว่าปทุมเนี่ย
คุณณรงค์ศักดิ์โอสธนากรจำชื่อนี้ได้ไหมครับ
ผู้ว่าหมูป่าที่ลำปาง ท่านมาเป็นผู้ว่าอยู่
ท่านบอกว่า ไม่รู้เรื่องกับการปล่อยน้ำลงมา
ในคลองรังสิต ถ้ารู้เรื่อง ก็จะได้เตรียม ทำผนังกั้นน้ำ เตรียมไว้
ถ้ารู้เรื่องจะได้เตรียมเรื่องเครื่องสูบน้ำมีเท่าไหร่ขนมาให้หมด
เพื่อจะแก้ปัญหาไม่ให้น้ำท่วมปฐุมธานี
และท่วมทุ่งรังสิตหรือเทศบาลนครรังสิต
เมื่อวันที่เจ็ดวันที่แปดที่ผ่านมานี่แหละ
นี่คือต้นเหตุ ที่ทำให้น้ำ แถวรังสิตแถวปทุมท่วมกันมหาศาล

เพราะไม่บอกไม่ได้ประสานงาน
ไม่บอกผู้ว่าราชการจังหวัด
ไม่บอกนายกอบจงอบจ ผู้บริหารส่วนท้องถิ่น
ถ้าบอกเขา เขาก็ได้เตรียมโน่นเตรียมนี่เตรียมเครื่องสูบน้ำเตรียมพนังอะไรต่อ
พนังกันน้ำไว้อย่างที่ว่าเพื่อเตรียมรับมือ

ก็ไหนว่าจะบริหารจัดการ ประสานงานกัน
บูรณาการให้ให้เป็นรูปธรรม
แล้วทำไมถึงเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมาได้
อันนี้จะเป็นตัวอย่างว่า
การบริหารจัดการแก้ปัญหาน้ำ
ไม่เป็นไปอย่างที่ ต้องการจะให้เป็น

ยังต่างฝ่ายต่างมีอัตรากันอยู่
ต่างฝ่ายต่างไม่ประสานงานกัน
มันจะด้วยอะไรก็ตามแต่เถอะครับ
แต่ว่ารักษณะอย่างนี้ มันทำให้คนเดือดร้อน
ในที่สุดน้ำก็ท่วมรังสิต
ท่วมปฐุมธานีเละไปหมด
เละไปหมดเพราะไม่มีการประสานงานอย่างที่ว่า
อันนี้ถือว่าเป็นความล้มเหลวของหน่วยงานที่ชื่อว่า
สำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติ
คนปฐุมเขาก็เดือดดานเขาก็โมโห
เขาบอกเฮ้ยอย่างนี้ยุบไปเสียดีกว่า
สำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติเนี่ย
ตั้งขึ้นมาก็โครงการใหญ่โตเทอะทะ
มีแผนชาติไหมล่ะครับถ้าขึ้นแผนชาติให้เห็นนิดหน่อยเนี่ย
ว่าโครงสร้าง ของสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติเนี่ย

นี่ ตัวเล็กมองไม่เห็นหรอก
แต่ว่าอยากให้ดู ว่านี่คือโครงสร้าง
ของสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติ
ที่มีตั้งไม่รู้กี่ฝ่ายยี่สิบกว่าหน่วยงาน

เพื่อจะหวังประสานงานร่วมกัน
กับท่วมรังสิตคราวนี้เป็นพยานได้ว่า

ผู้ว่าเขาก็บอกเองผันน้ำไป มาลงคลองรังสิตก็ไม่บอกเขา

ประสานกันไม่ได้ สั่งงานกันไม่ได้
แม้กระทั่งเรื่องที่ดรปลอดประสบสุรัสวดีมาให้สัมภาษณ์ตรงนี้เมื่อวานเนี่ย
ก็ยังไม่เห็นภาพว่ามันเกิดขึ้นไม่ได้
ดรปลอดประสบบอกว่าถ้าประสานงานกันได้จริงเนี่ย
เอาเลยสิสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติเนี่ย
สั่งไปทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องสูบน้ำ
ใครมีเครื่องสูบน้ำที่ไหนกี่เครื่องกี่เครื่อง

บริหารจัดการกันเองขนกันมาเองใช้เงินเอง
เอามากรุงเทพ มาปั๊มน้ำ มาดูดน้ำ
มาสูบน้ำออกจากพื้นที่ภาคตะวันออกของกรุงเทพ
ที่ยังท่วมอยู่โดยเฉพาะที่ลาดกระบัง
ทำไมไม่ทำล่ะ ถ้าทำได้จะช่วยได้เยอะ
หรือถ้าทำไม่ได้ ก็ใช้วิธีการก็คือทำเหมือนที่
จังหวัดพระนครศรีอยุธยากำลังจะทำ
ก็คือเขาบอกว่า เขาอยู่ระหว่างที่จะประกาศเขตเป็นพื้นที่ประสบสาธารณภัยอย่างที่ว่า
ท่านผู้ว่าอยุธยาคือคุณวีรชัยนาคมาศ
ท่านเตรียมที่จะประกาศให้อยุธยา ห้าหก อำเภอ เป็นเขตประสบภัยสาธารณะ
การประกาศเป็นเขตประสบภัยสาธารณะ

หนึ่ง สามารถสั่งงานในเรื่องการจัดซื้อจัดจ้าง
จะซื้อโน่นซื้อนี่การสั่งงานการบริหารจัดการเนี่ย
มันเป็นไปตามที่ประกาศ
รัฐบาล โดยเฉพาะ ผู้ว่าก็ใช้เงินในการแก้ปัญหาได้เร็วขึ้น
ไม่ต้องไปติดกับระเบียบจัดซื้อจัดจ้างงุ่มง่ามช้าทำอะไรไม่ได้
เขาก็เตรียมจะประกาศเป็นเขตพื้นที่กรุงเทพเอามั้งไหมล่ะครับ
หลายเขตที่อยู่ภาคตะวันออกเนี่ยโดยเฉพาะลาดกระบังเนี่ย
ถ้าประกาศเป็นเขต ที่เรียกว่าเป็นเขตภัยพิบัติน้ำท่วมเนี่ย
มันก็สามารถช่วยอะไรได้เยอะ
มันดีกว่าครับ ดีกว่าที่ให้คนใหญ่คนโต ลงไปเยี่ยมแล้วไม่รู้ว่า มันจะ

นี่วันนี้ตอนบ่ายก็เห็นว่าพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณ จะไปที่ไหนล่ะ
ไปที่ น้องจอกมีนบุรี ไปเยี่ยมไปดูแลประชาชน
ส่วนตั้งแต่สิบโมงกว่าที่ผ่านมาและตอนนี้น่าจะยังอยู่ก็คือพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดา
ลงพื้นที่เขตลาดกระบัง ก็ไม่ได้ว่าอะไรหรอกครับไม่มีอะไรเสียหายลงไปเยี่ยมเยียนประชาชน
แต่ว่าลงไปแล้วเนี่ย มันก็ไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรมากมาย สู้เอามาทำอย่างที่ผมว่าเนี่ย
สั่งการแก้ปัญหา ทำยังไงที่จะให้มันบูรณาการกันให้ได้ให้ฉับไว และควรจะต้องทบทวน เรื่องการทำงานของสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติ
ที่พลเอกประวิตรนั่งเป็นประธานอยู่ และมีเลขาธิการระดับ สี่สิบเอ็ด นั่งบริหารอยู่ ชื่ออะไรผมก็จำไม่ได้
แต่ว่า ถ้าไม่บูรณาการกันอย่างนี้ก็จะอย่างนี้ครับ
แก้ปัญหาก็ช้าและไม่ทันใจและคนก็เดือดร้อนอยู่อย่างนี้
นี่คือขีดเส้นใต้ของเที่ยงวันนี้ครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ